เรื่องแรกที่เราจะไปติดตามกันนะไปดูกันหน่อย
เพราะว่าที่อุดรธานีที่นั่นนี่คำชโนธใช่ไหม
โอ้โหคึกคักมาก ไม่ว่าจะเป็นวันไหน
ช่วงต้นเดือนกลางเดือนหรือทุกวันของเดือน

มาตลอดไม่ขาดสายค่ะจะพูดถึงไม่ได้เลยนะคะ
เรื่องราวของคนที่ไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ
จากพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
ไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าคึกคักยังไงนะคะคุณ
วันที่ห้านะเนี่ยต้นเดือนเท่านั้นเองค่ะแต่ว่าก็
มีคนหลั่งไหลไปอย่างหนาแน่นเลยทีเดียวที่เกาะคำชโนธ
บ้านนนเมืองอำเภออุดรธานีค่ะ
ตลอดจังหวัดอุดรธานีนะคะตลอดทั้งวันเนี่ยคุณผู้ชม
สายตัวเลขนี่นะสายความเชื่อเขาก็แห่แหนไป
เอาเครื่องเส้นไหว้เครื่องสักการะบูชาต่างไปร่วมพิธีบวงสวง
กราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมากันด้วย
คุณผู้ชมบรรยากาศนี่นะมีพ่อจ้ำเนี่ยค่ะเดินทางมาทำพิธีบวงสวงให้ด้วย
พอเสร็จสิ้นพิธีแล้วคุณผู้ชมดูค่ะ
นางรำคนนี้คือน้องริต้าธิดานาคา
หรือว่าริต้าดิสยะโสธรสิน
เขาเป็นคนร้องเพลงคู่คลองประกอบละครนาคีไงคุณ
มารำถวายมารำบวงสวงด้วย
คนที่มาร่วมงานก็ฮือฮากันสนอกสนใจ
คือสนใจทั้งน้องแล้วก็สนใจทั้งนิ้วด้วย

แต่พอเสร็จสิ้นแล้วนะคุณสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านเขารอคอยนั่นก็คือนี่
นี่นี่ขวดน้ำไม่ใช่ ไม่ใช่หิวน้ำค่ะ
คุณขันน้ำมนต์นี่สิ นี่ไงส่องเข้าไปดูใกล้ใกล้
คือปกติการทำพิธีบวงสวงพิธีสวดมนต์ต่างก็
มีการหยดน้ำตาเทียนลงไปอ่างน้ำมนต์แบบนี้
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเออเนี่ย
มองเข้าไปนะก็เห็นชัดเจนเลยนะคะ
ว่าหยดน้ำตาเทียนมันเกาะกลุ่มกันเป็นเลขต่างนานา

ดิฉันลองใช้วิชาศิลปะที่เรียนมาก่อนนะ

ว่าน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต
ทำให้ใครหลายคนน้ำตาตกมาแล้ว

ใช้วิจารณญาณเออนะคุณผู้ชมนะ

ดูเพื่อเป็นการสร้างจินตนาการ

นะเพราะว่าวันนี้มันเพิ่งต้นเดือนไง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งงมงายช่วงต้นเดือนเหรอ ไม่ใช่คือ

ไม่ใช่ว่าให้คุณผู้ชมงมงายตั้งหน้าตั้งตาอย่างนั้น
ต้องมองทางไหนเป็นเลขอะไร
ไม่ใช่อันนี้ก็คือเป็นงานแบบว่า
คุณก็ไปสักการะพ่อปู่แม่ย่าใช่ไหม

แล้วบอกเลยว่าเดี๋ยวดิฉันจะไปบ้าง

ไปทำบุญไปทำบุญ คุณผู้ชมนะใช้วิจารณญาณในการรับชม ดิฉันก็เชื่ออยู่